ชาวบ้านเขาพากันไปขอโชคขอลาบกับจอมปลวกสารตา
เขาบอกว่าเป็นจอมปลวกที่วัดท่าข้ามสาคร
เขาว่ากันว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกันค่ะ
นี่ไปดูกันดีกว่าอะไรที่ว่าตรงกันยังไงบ้าง
นี่คือสารตาเจ้าวัดท่าข้ามสาคร
ตั้งอยู่ถนนสายทุ่งประจานหนองฉางหมู่แปด
ตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ที่ศาลเนี่ยจะมีจอมปลวกขนาดใหญ่เกาะอยู่รอบศาลเลย
และชาวบ้านที่เขามีความเชื่อความนับถือความศรัทธา
เขาก็จะมาที่นี่บ่อยเพราะเขาเชื่อกันว่าสารตรงเนี้ย
คอยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคนในหมู่บ้านในชุมชน
เป็นสารเก่าแก่อายุเกือบร้อยปีนะคะ
คุณป้าสาลีค่ะอายุหกสิบเก้าปี
คุณป้าเป็นคนดูแลทำความสะอาดสารแห่งนี้
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าระยะหลังเนี่ยเกิดจอมปลวกขึ้นใต้ฐานศาล
และขยายพื้นที่จอมปลวกเนี่ยคล้ายๆจะจอมปลวกเดี๋ยวจะปกคลุมศาลอยู่แล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวป้าเนี่ยเจ็บป่วยเจ็บไข้บ่อยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ป้าก็มาบนบานสารกล่าวขอพรสารตาเจ้าวัดแห่งนี้
ขอให้การผ่าตัดครั้งนั้นประสบความสำเร็จ
ถ้าคุณป้าหายแล้วเนี่ยหายดีแล้ว
จะมาคอยดูแลทำความสะอาดให้กับสารตาเจ้าวัดแห่งนี้เลย
และผลก็คือ คุณป้าหายค่ะ คือ
การผ่าตัดเป็นไปด้วยดีราบรื่นและไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอีกเลย นี่ไงก็เลย
และชาวบ้านเองเนี่ยเขาไปสังเกตผนังเมื่อกี้ที่ชี้เป็นผนังจอมปลวก

มันดันบังเอิญจินตนาการมันเหมือนกับในทูบไง
แล้วก็ช่างได้เดินรอบนะเนี่ยเดินดูกันสนุกเลย
สังเกตการณ์ก็ต้องค่อยเดิน
ผมต้องชื่นชมเขาอย่างหนึ่งนะชาวบ้านเนี่ยนะเวลาเขารวมตัวกันไปเนี่ย
ตาเขาบอกนะ แล้วเวลาเขาคุยกันน่ารัก

เขาก็จูงไม้จูงมืออะเดินเดินไปเดิน
ยายยายมาดูตรงนี้ เออเออใช่ไหม
นี่คืออะไร อันนี้อันนี้อะไรอะอันนี้อะไรหลานหลานบอกยาย เนี่ยน่ารักอะ

ชาวบ้านเนี่ยเวลาเขารวมตัวกันไปเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของการไปขอโชคขอลาบอย่างเดียวนะ
การได้รวมตัวกันอย่างนี้ผู้เท่าผู้แก่

ปะกัน แล้วเนี่ยสมองเขาได้คิดตลอด

เดินออกกำลังกายเหมือนเดินจงกลม
ดูกันเป็นความสนุกนะคุณผู้ชมนะ